ท่านจะส่งให้พวกเราไปเล่นดนตรีร่วมกับท่านด้วย
ทีนี้ก่อนจะเล่นเนี่ยพวกเราจะยืนเข้าแถว
เนี่ยแนะนำตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะครับ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็ทำงานที่ไหน
แต่ที่สำคัญที่สุดท่านทรงใช้คำพูดว่าอะไร